เกิดเหตุระเบิดนะคะใกล้กับสำนักงานตำรวจทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี
เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คน บาดเจ็บ สามสิบเก้า คนค่ะ
เกิดเหตุระเบิดรถยนต์บริเวณใกล้สำนักงานตำรวจเมืองซีนา จังหวัดดียาบากี
ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน บาดเจ็บ สามสิบเก้า คนค่ะ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุได้จุดระเบิดรถยนต์บริเวณทางเข้าสำนักงานตำรวจ
แรงระเบิดสร้างความเสียหายให้กับอาคารสำนักงาน รวมถึงบ้านพักที่อยู่ใกล้เคียงจนพังถล่มลงมา
รายงานระบุว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตทั้ง ห้า คน เป็นตำรวจ สอง คน เป็นพลเรือน สาม คน
โดยมีแม่และทารกซึ่งอยู่ในบ้านในบริเวณใกล้เคียงสำนักงานตำรวจที่พังถล่มลงมารวมอยู่ด้วยนะคะ
ในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีรายงานกองกำลังติดอาวุธยิงจรวดโจมตีสถานีตำรวจในเมืองมิดยัตจังหวัดมาดิน
ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดดิยาบากีออกไปทางตอนใต้ แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
ขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น
แต่ทางการตุรกีเชื่อว่ากองกำลังพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานหรือ พี เค เค
ซึ่งเคลื่อนไหวในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชากรส่วนใหญ่
เป็นชาวเคิร์ตเป็นผู้ก่อเหตุนี้ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
จังหวัดดิยาบากีเป็นพื้นที่ที่มีการปะทะกันระหว่างกองกำลัง พี เค เค
กับกองกำลังรัฐบาลตุรกีนะคะ โดยมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองฝ่าย
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์โจมตีสำนักงานตำรวจครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงสองวัน
หลังเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่จัตุรัสสุลต่านอาเหม็ดในนครอิสตันบูล ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน
ที่ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน โดยรัฐบาลตุรกีระบุว่ากลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส
เป็นผู้ก่อเหตุระเบิดในนครอิสตันบูล และล่าสุดทางการตุรกีได้จับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดครั้งนี้แล้ว เจ็ด คนค่ะ